จังหวัดตรังนะฮะผู้ชายคนหนึ่งมีอาการป่วยทางจิต
เมาสุราแล้วก็เอามีดฟันพ่อแท้จนเสียชีวิต
ล่าสุดก็สามารถจับตัวได้แล้วครับ
ชายวัยสามสิบเก้าปีนะฮะถูกตำรวจภูธรวังวิเศษจังหวัดตรัง
คุมตัวได้นำแผนไปทำนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะเมื่อวานนี้
เพราะว่าเขาใช้มีดพระทำร้ายในไข่อายุแปดสิบปี

เหตุเกิดที่บ้านพักนะฮะที่บ้านครองชีตำบลวังมะปรางเหนือที่ตรังนะตั้งแต่ สิบแปด ตุลาคม
สอบสวนบอกว่าก่อนเกิดเหตุนั้นผู้ตายเมาสุราอารวาสในบ้าน
มีพ่อเข้าไปห้ามปรามทำให้ไม่พอใจ
แล้วก็บานปลายกลายเป็นทะเลาะกันระหว่างพ่อกับลูก
กระทั่งตัวของลูกวิ่งไปเอามีดพระไปฟันศีรษะของพ่อเต็มแรงหนึ่งครั้ง
พ่อล้มลงจมกองเลือดแล้วก็วิ่งหนีหายไปในป่า
ที่บริเวณหลังบ้านญาติญาติก็นำร่างของในไข่
ซึ่งเป็นพ่อนั้นไปส่งโรงพยาบาลแต่ว่าก็สิ้นใจในที่สุดนะฮะ
ซึ่งตอนนี้ก็ตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดน้ำชานะครับ
ผู้ต้องหารายนี้เคยรักษาอาการป่วยทางจิตแล้ว
แต่ว่าชอบมีอาการที่ชอบพูดคนเดียวครับ
แล้วก็ขาดยามากว่าสองปีทำให้อาการกำเริบ
แล้วก็ชอบดื่มสุราเป็นประจำนะ
จนพ่อต้องคอยว่ากล่าวตักเตือนจนบางครั้งก็ไม่พอใจ
พ่อแล้วเกิดปัญหาทะเลาะกันเรื่อยมาจนกระทั่งก็เกิดเหตุทำร้ายพ่อจนเสียชีวิตนะครับ
เบื้องต้นก็แจ้งข้อหาฆ่าบุพการีซึ่งต้องระวังโทษสูงสุดถึงประหารชีวิตพร้อมไปฝากขังต่อศาลจังหวัดตรังต่อไปครับ